จากธนาคารกรุงเทพ

สดใหม่

ทำไมกล้องไม่จับเราสองคนตอนให้เยอะ
เราอุตส่าห์บอกเมื่อกี้แล้วว่าเราจะทำสองคน
เพราะเราไม่ต้องการคนนี้แล้ว

แบบว่างอนกันมีอะไรกันนะ
ไม่เราอ่านข่าวเลย

ข่าวแรกก็ข่าวเขา ไม่ใช่ไม่มี
ไม่มีเขาคนนี้ในโลกนี้แล้ว

อย่าไปให้ความสำคัญกับเขาผู้ชายคนนี้
ตัวเองก็เพิ่งจะมาถึงเหมือนกัน

ปากเปลือกเละเทะไปหมดเลยข้างนี้น่าเกลียด

ปรากฏว่าที่นี่ยังไม่เข้ารายการเมื่อกี้นี้

พอเดินกลับมาเข้าแล้ว

โทษนะทำผมเป็นสมบัติเมธานีมากเลยอะ

หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีใครพูดถึงพอพูดถึงเขาเลยเดี๋ยวเขา

ก็ยอมรับว่าเราผิดจริงก็ยอมรับ

มาล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับที่เรามีการ
นำเสนอเรื่องราวของเด็กผู้ชายสี่

ที่ได้มีการกระทำการ
คือวิ่งแล้วก็ไปเหยียบบนหลังคารถนะฮะ
โดนจับไปยัง สมน้ำหน้าโดนจับเรียบร้อย นะครับ เอ่อเขาเรียกตัวเองว่ายูทูบเบอร์นะฮะ ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอนะฮะลงใน YouTube เลยแหละ นี่ไงยังจะ
ถลายตัวลงจากบันไดเลื่อนทางเชื่อมรถไฟฟ้า

แล้วก็สถานีใต้ดินสุขุมวิทย์

รวมถึงกระโดดขึ้นไปบนหลังคารถ
ประชาชนนะที่จอดติดไฟแดงอยู่ที่

ซึ่งเป็นพื้นที่ของสนทองหล่อ

คือก่อนหน้านี้นะตำรวจก็เตรียมดำเนิน

ล่าสุดเนี่ยนะครับรู้สึกว่าทางพลตำรวจ

จะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะคุณต้องถูกนะ เดี๋ยวเขา เรียกสิเรียกสิอยากเรียกเรียกเลย
รียสจริงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะฮะเนี่ยนะฮะจัง

คือตอนนี้เนี่ยนะครับก็ติดตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาสอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะว่าเข้าข่ายกระทำความผิดหรือไม่นะฮะ

แต่ว่าเป็นการสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับผู้อื่น
ส่วนจะมีความผิดในการทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายหรือเปล่า
อยู่ระหว่างพิจารณารายละเอียดต่างนะครับ
ก็สั่งการให้ทางตำรวจบกปอทตรวจสอบว่า
การโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวนั้นเข้าข่ายความผิดอีกด้วยหรือเปล่านะฮะ
ต่อมาเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่ง
ทางตำรวจฝ่ายสืบสวนสนทองหล่อ

เป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อพฤติกรรมกลุ่มนี้เลย

สัมภาษณ์เขาเปิดหน้าตัวเองเต็มเหนียว ใช่เขาเปิดหน้าตัวเองเต็มเหนียว

แหมเรื่องดีๆทำไมเปิด เรื่องเร็วๆเลยนะ เยาวชน ก็ใช่ไงล่ะก็นี่ไงก็

หรือว่าเก๋สะกบแก้ว

ในวันเฉลิมเปรมเกษม

อันนี้เขาไม่เอ่ยชื่อเพราะเป็นเยาวชนนะครับ

ชื่อวันเฉลิมเปรมเกษมนะฮะกับนายสุพศสะกบแก้วนะฮะ
ไปจับตัวได้นะฮะจากร้านเกมแห่งหนึ่ง

ก็ได้มีการนำตัวมาสอบปากคำ

เบื้องต้นนะครับนายสุพศหนึ่งในผู้ต้องหา

โดดขึ้นไปบนหลังคารถประชาชน
ที่จอดติดไฟแดงแยกอโศกนะครับ

แต่ก็ยอมรับว่าตัวเองนั้น
ร่วมพฤติกรรมถลายตัวลงจากบันไดเลื่อนจริง
เลื่อนทางเชื่อมสถานีรถไฟฟ้าอโศก

รับสารภาพว่าร่วมกันก่อเหตุทั้งสองแห่ง

ไปให้พนักงานสอบสวนดำเนินการปรับ

นะครับโอ้โหพันเดียวก่อนก่อความเดือดร้อนเอ่อ

แล้วก็รำคาญต่อหน้าธารกำนัน
ก่อนประสานให้สนลุมพินี

เออก็แค่นี้เอง แล้วถ้าเป็นเยาวชนก็เบลอหน้าอีก

กฎหมายเขารุนแรงมากเลยนะจะบอก
แล้วยิ่งไอ้คนที่ขับรถแบบว่าแบบว่า
ผิดกฎจราจรนะหักคะแนนหักคะแนนนะ

ไม่ให้ขับนะแล้วไปขับเนี่ยจบเลยนะชีวิตชีวิตการขับรถจบ นี่ต่อไปเป็นอีกข่าวหนึ่งนะคุณหนุ่มคุณเห็นว่าไงเนี่ยที่วิ่งอย่างเงี้ยถ้าคุณขับ เข้าห้องขังเลย

น็อตวร กราบรถกูนี่แหละ อ๋อน็อตนั่นอุ้ยข่าวนี้เนี่ย ต้องให้ตบให้หูตึงเลยบอกให้ต้องให้ตบต้องหูซ้ายหูขวา คนก็เข้ามาวิเคราะห์แล้วว่าแบบพอเรานำเสนออย่างเงี้ยคนเข้าไปดูนี่ไปสามล้าน
ใช่ไหม ไม่แต่ว่าคนเข้าไปดูแต่ผมเชื่อว่าคนที่เข้าไปดู

ชมนะเข้าไปแล้วเข้าไปด่า แต่มันก็กลายเป็นทำให้
อดวิวเนี่ยส่งเสริมการที่เขาทำแบบนี้ แต่ก็ไม่แน่เราพูดกันแบบนี้อาจจะถูกปอทเขาตัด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
ตัดทิ้ง ตัดทิ้งสิ อะควรจะแต่ก็กว่าจะทิ้งก็สามล้านไปแล้วไงพี่ อะมาดูข้อมาดูเอ่อที่เราเจอที่นี่นะฮะ เออ
ใส่ชุดดำมาเลยกัน เอออันนี้สีน้ำเงินนะนะคะไม่ได้ดำ มอเตอร์เวย์
อันนี้เทาค่ะ มอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์
นี่ก็เทา มอเตอร์เวย์เนี่ยนะคะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ท่อน้ำประปาขนาดใหญ่ระเบิดเลยท่านผู้ชมค่ะริมทางหลวงพิเศษระหว่าง
แล้วไปดอนเมืองอะไรเหรอมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีขาออก พุ่งสูงขึ้นมาโอ้โห
ที่ว่าน้ำผู้ที่เยโลสโตนเลยทีเดียวนะฮะสูงขึ้นไปเนี่ยมากเลยนะฮะ
ก็จาก ตรงด่านตรงด่านเลย ห่างจากจุดพักรถที่อำเภอเขาดินอำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราประมาณหกร้อยเมตรเท่านั้นเอง โอ้ตายแล้ว
น้ำในท่อพุ่งกระจายสูงกว่าสิบเมตร

คนที่ผ่านไปตอนพุ่งมาก็ตกใจเลยนะฮะบอกว่ารถเก๋งเนี่ยเซแบบไปเลย
เพราะว่าตกใจแล้วก็หยุดดูด้วยแล้วก็มีคันหนึ่งเป็นผู้หญิงขับรถแบบตกใจรถคว่ำเลย

ตอนนี้คงน้ำแห้งไปหมดเลยนะคนแถวนั้นไม่ได้ใช้น้ำเลยนะฮะ

นี่ไงดูดิ มุดออกมา

ไปที่มันเป็นดินนุ่มเนอะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็จัดการนะคะกันคนแล้วก็ให้เบี่ยงการจราจร
หน้าตาดีด้วย
ผมบังไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังเห็น ก็ถึงได้ดีไง

ตรงจุดพักรถที่ที่อำเภอเขาดิน
ก็แบบว่าใกล้ที่จะจอดรถกินข้าวกันอะตรง

จะบอกเออต้องระวังไว้บางทีก็ไม่รู้จะระวังไงนะ

เหมือนกับที่เขาบอกว่าขับรถไปแล้วอีกข้างชนกัน
แล้วกระเด็นมาโดนอีกข้างหนึ่ง
รถสวนอะจึงแต่มอเตอร์เวย์

ไหนบอกว่าไม่สนใจเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้คะ

หนึ่งห้าเจ็ด แต่กล้องของเราจะเร็วมาก

โอ้โห ลงทุนนะเรา
หนึ่งห้าเจ็ดหรือหนึ่งแปดเจ็ดเนี่ย หนึ่งห้าเจ็ดใช่ไหมหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกเจ็ด

คือเราไม่ได้เป็นการสนับสนุน

ทำไมเป็นคนแบบนี้ฉันไม่เข้าใจเลยอะทำไม

ผมไปร่วมงานสมาพันธ์
ผู้สื่อข่าวในการแถลงการแจกรางวัล

คุณแสงชัย อ่าแล้วผมเนี่ยก็คือขึ้นไปเสวนา ตะวันแสงชัย
กับน้องอีกคนชื่อน้องเคนที่เป็นเจ้าของเพจของสแตนดาร์ด
แล้วก็ตัวผมเองในหัวข้ออะไรรู้ไหม
เป็นข่าวที่ยุค สี่จุดศูนย์ ขายดีที่สุด
แล้วเป็นเรื่องที่เขายอมรับกันจริง
ว่ามันเป็นการแบบว่านำเสนอเรื่องอื่นบางทีคนอาจจะแบบ
ไม่ดู ไม่ค่อยดูไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยอะไรอย่างนี้

ตีกันอะชกต่อยกันตีกันมีคลิปเนี่ยคนจะแห่เข้าไปดูกัน
เรื่องผีเรื่องเข้าทรงคนจะดูกันเยอะแยะมากมาย
เรื่องเซ็กแบบนู่นนี่นะคนก็จะดูเยอะมากมาย

ข่าวดีในยุค สี่จุดศูนย์ ดิจิตอลนี่แหละ
คือข่าวขายดี เป็นข่าวขายดี นะฮะให้ไปเสวนากันซึ่ง

บางทีเราไม่ได้ก้อนการนำเสนอแต่คนทางบ้านเขารู้อยู่แล้ว

ลุยเลยเอานั่นเลยเต็มที่เลย บัวลงบัวลอยด้วยเลยดีไหมแต่ต้องบอกก่อนนะ
ที่พูดไปห้ามไปเล่นหวยใต้ดินนะฮะอันนี้ไม่ดีนะครับ
ตาใสมากตาบริสุทธิ์บริสุทธิ์

มาขายเราเราก็ต้องซื้อเขา

เพราะไปทำหวยใต้ดินนั่นคือไปทำกันเอง
หวยใต้ดินไม่ดีที่ทำถูกต้องเนี่ยซื้อที่แผง

เขาได้รับแจ้งว่ามีการเกิดเหตุกันนะฮะ
แม่ผู้เท่าเนี่ยนะฮะท่านนี้แหละอายุ แปดสิบเอ็ด ปีนะฮะเกิดเหตุอยู่ในซอยโรงน้ำพริก
ซึ่งเป็นร้านขายของชำนะฮะที่ชื่อว่านรมน
อันนี้เนี่ยนะคะก็ตำรวจหญิงก็เลยรีบไปโอ้ my god รีบ รุดไปนะตรวจสอบ
พร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนเลยทันทีเลยนะโอ้พระคุณเจ้า
อุ้ยทำไมทำไมยายขาสีนั้นสีนั้นน่ะทำไมขาเป็นสีเทาอะ
อ๋อไม่ใช่นางทาสี ทา ทายา อ๋อเลือดเลือด ไม่ ไม่ ไม่ทาย เออเขาก็
ก็ยอมไปไงคือคือทางไทยรัฐเขายอมเพราะว่าเดี๋ยวจะหวาดเสียว
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวผมไม่ยอม
อยากจะรู้เหมือนกันนะบางทีเนี่ยไอ้เลือดออกที่หัวเข่าเนี่ย
ต้องมีข้อกฎหมายในการเบอร์ให้เป็นสีเทาเนี่ย

เมื่อเช้านี้โอ้โหของขึ้นกันน่าดู
เหมือนแบบว่าเสพน้ำตาลแล้วแบบว่าโอเวอร์โดสอะ มันมากมันมากอืมเอ้าตกลงพี่จะอ่านไหม ตกลง
พูดไหม โอเค ข้าก็รอเองนานแล้ว ก็ อะรออยู่ จัดไป คุณยายรอคุณยายขาเทารออยู่

เหตุเกิดเนี่ยนะคะเพราะว่าไปพบกับนางนรมนเนี่ยนะคะอายุแปดสิบเอ็ดปีเนี่ย
เป็นเจ้าของร้านขายของชำอันนี้แล้วค่ะ
แกตกใจแกก็เล่าให้ฟังเรื่องเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะ
ว่ามีคนร้ายคนหนึ่งเนี่ยนะฮะเป็นผู้ชายเนี่ย
ลักษณะผอมสูงก็สูงราวประมาณสัก๑๖๐๕๗๐เซนติเมตร

เลขทะเบียนนี้นะคะคจท.

ชนบุรีนะฮะมาเติมน้ำมันขวดค่ะ
โดยที่ให้เงินมาทั้งหมดสี่สิบบาท

ยายแกก็ให้ทอนไปห้าบาทก็
มันทั้งหมดก็คือสามสิบห้าบาทนะ

เอาแบงค์พันธุ์เอาแบงค์พันธุ์ขึ้นมา

บอกว่ายายทองทำไมทอง

เมื่อกี้ให้แบงค์พันไปทำไมยายทอนให้ห้าบาทอะ
ไม่ได้ดิก็ต้องทอนมาสิ
เอามาเดี๋ยวนี้นะก็ปรีเข้าไปที่โต๊ะเก็บเงิน
แล้วก็ไปลื้อค้นเอาแบงค์พันธุ์ไปเลยทีเดียวนะคะ
จนเกิดการต่อสู้กระชากกันเลย
ยายก็ไม่ยอมกระชากกันไปกระชากันมา

จนกระทั่งคนร้ายเนี่ยสะบัดหลุดออกมาได้นะคะ

ผลปรากฏว่าคุณยายพอไปดู ในลิ้นชักนะ
เงินก็หายไป หนึ่งพันกับสามร้อย บาท
มันเอาไปแล้วแล้วแผลก็เกิดขึ้นมาบนหัวเข่า

เบื้องต้นตำรวจเนี่ยนะก็ได้รับแจ้งได้แจ้งไปทางวิทยุ
เพื่อให้สกัดจับคนร้ายนะ
จากนั้นเนี่ยยายนรมนก็ไปแจ้งความไว้ก็ยังจับไม่ได้เลย
ไม่รู้มันไปไหนแล้วมันนรกจกกระเปด
คนแก่เนอะ ใช่นะไปทำกับคนแก่เนี่ยดูสิ
แล้วมาหลอกแกแกไม่ได้แบบว่าเป็นอัลไซเมอร์นึกออกป่ะ
แกก็รู้ว่า๓๕บาทให้มาสี่สิบก็ทอนห้าบาท
แต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะเมื่อกี้ที่เห็นขายายเป็นเทานะ
ไม่ใช่เซลล์ขายายตายนะไม่ใช่นะ

เบลอให้เป็นสีเทาเพราะว่าเขามีข้อห้ามว่าห้ามเห็นเป็นเลือดสีแดง
พอเบอร์ขาเทาเลือดก็เลยกลายเป็นสีอะไร ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตกใจว่าเลือดสีแดง คุณคะคุณต้องเข้าใจสิคะเด็กที่ทำผิดเนี่ยเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบ
อย่างนั้นมันอีกเรื่องหนึ่งไงไอ้เรื่องเบอร์หน้าเด็กมันเป็นธรรมดาเพราะมีกฎหมาย ใช่นั่นคุณยายคุณยายแปดสิบแต่ว่าภาพอะไรที่มันแบบ
คือต้องเบอร์หน้าสำหรับเยาวชน
แล้วก็ภาพที่มันเสียวไส้มาก

เป็นสีแดงนะเดี๋ยวจะตกใจว่าเลือด
เดี๋ยวก็เรียกไปสอบอีกอะมึงอะ ไม่ไม่ไม่เขา

ไอ้สีเทาเนี่ยตอนแรกผมดูผมเอาเปิดดูดิอะผมคิดว่าอะไรรู้ป่ะ
ยายขาเน่า ขายายเน่าแล้วเหรอ ตกใจอะ
นั่นไงจะเป็นสีดำอะจริงแล้วมัน
คือคุณยายโดนป้นแหม นี่นี่เมื่อกี้คุณพงษ์เขาเขาไลน์มาบอกว่า
ท่อน้ำไม่ใช่ท่อน้ำประปาเป็นท่อน้ำดิบของกรมชลประทาน
อ๋อท่อน้ำดิบคืออะไรอะฮะ ท่อน้ำดิบที่ไปทำน้ำประปาคะ เก่ง อ๋อก็เอาไปเพื่อที่จะไปกลั่นกรองใช่ไหม
ช่วงหน้าดีกว่าสับปะรดประหลาด
ทำไมเหมือนมะม่วงมันมีแขนมีขา

นี่เอาอันนี้นะประเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้หนุ่มอ่านให้หมดเลย
แล้วก็หอหวยหวยหอเซ็กอะไรของแกไงแกเอาไปให้หมดเลย

เป็นเรื่องบังเอิญเหลือเกินนะคะเราไปดูเรื่องที่เราเคยนำเสนอไป
เรื่องตัวเลขกับคนไทยน้ำแยกกันไม่ออกนะฮะ
แล้วก็จะทำยังไงดีถึงฉันถึงจะรอดไปจากการพูดเรื่องตัวเลขเนี่ย
คือมันไม่รอดหรอกเพราะมันเป็นเรื่องราวของ

คนดูเขาดูอยู่แล้วไง

ก็เราไปสำรวจมาค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐเลยนะคะ
ที่ราชดำเนินแล้วก็กองสลากเก่าสะพานควายแล้วก็แผงขายลอตเตอรี่

ปรากฏว่า สาม สาม สี่ สาม สอง หก หนึ่ง สาม และ สาม หนึ่ง ขายดีไม่มีเหลือเลยสักแผงหนึ่ง
เลขดังกล่าวนี้มาจากไหนสามสามมาจากรถของท่านท่านประยุทธ์

รูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวพิจิตรนั่นเองนะคะ
ทำไมเขาสนใจแต่เลขสุดท้ายอะ
คือแต่ก่อนหน้านี้พี่ เหมียวจำได้ไหมมาสักสี่ วันห้า วันก่อนจะมีสี่สามเนอะแต่ฉันก็ฉันฉันก็ถูกไง

อันนี้ก็มีนี่ก็มีค่ะมีค่ะ
แล้วก็ทะเบียน สี่สี่สี่สี่ นครสวรรค์ก็ท่านนายกก็จะขับจะนั่งสองคันนะฮะ
ขณะเดียวกันร้อยตำรวจเอกพิเชษฐ์วิเศษโชคที่งานจราจรโครงการพระราชดำริที่ช่วยผู้หญิงคลอดลูกนะฮะ
เขาช่วยผู้หญิงคลอดลูกเป็นรายที่ สามสิบสาม ออกมาตรงแล้วก็น้ำหนัก สามพันหนึ่ง ฉันดูพอดี อืม
เดี๋ยวโทษโทษค่ะก็เป็นข้อฉุกเฉินนะคะแล้วก็เข้าไปถึงไปดูเลขที่ที่เข้าไปอยู่
แล้วก็ชั้นหกทารกเพศหญิงปลอดภัยน้ำหนัก
ส่วนเลขสี่สามที่มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์อันนี้เขาบอกว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ
เขาใช้คณิตศาสตร์คำนวณเป็นการเอาวิชาสถิติมาทำ
ปึ้งปึ้งคราวที่แล้วก็ถูกเก้าห้าที่ฉันไปซื้อห้าเก้านั่นแหละนั่นแหละนะฮะ
ให้ถูกติดกันมาหกงวดคราวนี้เขาบวกไปบวกมาได้สี่สามท่านผู้ชมคะ
แล้วก็บอกทิ้งท้ายเอาไว้นะคะหลังจากที่มีตัวเลขสิบสามแล้วก็วงกลม
อันนี้เป็นเพจเลยนะฮะเขาบอกว่าทำบุญกับพ่อแม่นี่แหละบุญ
ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ แต่เขาจะมีคำคมไว้ท้ายอย่างนี้ตลอด
ทุกครั้งที่เขาให้ให้เลข เห็นไหม ตกใจขายายสีเทาเห็นไหม คือเขาตกใจจริงๆ ตกใจ คุณบอย
ที่แรกเราก็ไม่รู้แล้วก็มีอันนี้ด้วยของคุณพุ่มพวงนะฮะ
และ สามหนึ่ง นี่ตัวเลขดังกล่าวนั้นเกี่ยวข้องกับพุ่มพวงทั้งสิ้น
ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยขายดีหมดแผงไปแล้วเอามาเล่าให้ฟังทำไม
แต่ว่าสี่สามก่อนหน้านี้มันคืออะไร

พุ่มพวงไม่ใช่อันนี้เป็นเพจในเฟซบุ๊คในโลกออนไลน์เลย
เขาจะคำนวณเขาบอกเขาใช้สถิติแล้วเขาให้ให้ติด
อันนั้นจันจวง จันจวง
หนึ่ง สาม สี่ เออเออ คือพอเขย่าปุ๊บอีกวันถอดถัดมาฉันไปถ่ายละครที่สุพรรณ
แม่ค้าทุกคนคุณเหมียวเอาสามสีไหมคะเลย
แต่ฉันไม่ได้ซื้อ ฟุตบอล ออกมาจากแก ฟุตบอลโลก เมื่อวานเมื่อคืนฟุตบอลโลกเห็นไหมรัสเซีย ฟุตบอลโลกไม่ได้เตะ
นะ โอ้โห คิดว่าเล่นบาส เยอะเยอะเกิน ได้ตั้งห้าเลย
คือ เธอคิดดูซาอุจะเครียดไปเลยว้าวโคมโคมโคม แต่แบบว่า แต่คืนนี้มัน ให้เขา
แต่แบบนี้ คือ คืนนี้ตีหนึ่ง โปรตุเกสกับสเปนคืนนี้ต้องดูคืนนี้ แต่แบบว่า
แต่แบบผิดหวังการพิธีเปิดอะทำไมฮะเรียบง่าย
แต่ว่าคนนั้นก็โดนนะนักร้องอะไรนะ ร็อบบี้วิลเลียมโดนนะที่แบบไปชูนิ้วกลางใส่
ในการต่อต้านเรื่องราวของ
รัสเซียสิรัสเซียเป็นเจ้าภาพต้องรัสเซียเชิญ

เอ้ามาถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับ

อันนั้นมันลูกนิมิตดิข้างหลังนั่นแหละ ลูก

ไม่เขาเอาไปวางไว้หน้าลูกนิมิตนี่ไง

สวยดีเนอะ สวยเนอะ นี่นี่นี่นี่

อยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราช

รักษาการวัดวังหินนะครับ

มีเก้าลูกสามสิบหกแขนง

เชื่อว่าน่าจะเป็นที่แปลกประหลาดนะ

พระประสงค์นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสแล้วก็รักษาการวัดวังหิน
ได้มีการนำผู้สื่อข่าวไปดูเห็นกับตาตัวเอง
โดยมีญาติโยมจำนวนนึงเดินตามมาดูด้วย
พบว่าลูกสับปะรดดังกล่าวเนี่ยนะฮะถูกนำใส่ขันสีทองขนาดใหญ่

ภายในขันนะฮะมีน้ำอยู่ครึ่งขัน
นำวางที่โต๊ะหน้ากุฏิของพระประสงค์อยู่ใกล้กับลูกนิมิตเก้าลูกด้วยกันนะ
ใกล้กันนะครับพบว่ามีถาดสีทองมีแป้งหนึ่งกระป๋องนะครับ
ภายในของถาดก็ยังมีทองคำเปลวทูบเทียนมีอยู่จำนวนนึง
สังเกตดูนะครับพบว่ามีคนนำแป้งนะที่วางตั้งให้นั่นแหละ
ไปถูนะบนลูกสับปะรด ทำให้ดูขาวโพลนไปหมดเลยสังเกตไหมฮะ
ขาวโพลนนะครับ พระประสงค์ยังบอกต่อนะว่า มี texture
หลายคนที่มาดูเนี่ยต่างก็นับผลของสับปะรด บางคนก็นับแขนงของมัน
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็ นับแตกต่างกันไปบางคนนับได้สามสิบสี่บ้าง นับไหวอะนะ
บางคนก็นับได้ สามสิบห้า บางคนนับยอดหรือจุดเนี่ยนะฮะได้ ยี่สิบหก บ้าง
บ้างก็แล้วแต่มองเห็นกันไปแต่ในส่วนของอัตมาเองแล้วเนี่ย
อัตมาเชื่อว่ามันเกิดจากสายพันธุ์ที่ผิดปกติ
ส่วนคอหวยจะดูเป็นเลขอะไรนั้นก็แล้วแต่ความเชื่อแต่ละคน
ห้ามกันไม่ได้เรื่องแบบนี้ นี่พระประสงค์ท่านกล่าวเอาไว้
ไม่ได้ ไม่ได้เป็นแนวตัวเลขให้มาดูว่า ว่างั้น
นี่มันออกมาตั้ง จากยี่สิบหกถึงสามสิบหกเลยการนับเนี่ยไม่ได้ใกล้เลยนะ
นี่มีสามสิบบางคนสามสิบสี่บางคนสามสิบห้า

สวยอยากสวยไง สวย

ทุกวันนี้คุณเป็นหนักขึ้นทุกวันแล้ว
ไม่เดี๋ยวนี้คนคาดหวังวันนี้หนูเดินไปซื้อกินก๋วยเตี๋ยว

แล้วตอนเช้าที่คุณทำกับสาวสตรองล่ะ

เป็นเด็กเรียนช่างกลมาแล้วก็

แม่นมากเลยขอบอกอันนี้แม่นมาก

คุณผู้ชมเอาล่ะจะอ่านให้ฟังแล้วก็จะเล่าไปเลยนะ
ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงก็เจ้าแม่นา

นี่นะวันนั้นเรายังไปไหว้เลยล่ะไหว้แทบ
ตายเลยอะ คุณเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยเนอะ
คุณไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยเนอะ ไม่เชื่อ ไหว้เขาบอก ไม่ได้หวังอะไรใช่ไหม

เจ้าแม่นาคีนี่นะแล้วต้องบอกอย่างนี้นะ
ก็เรียกว่าเป็นหลานสาวของปู่ศรีสุโธ

ก็แม่ย่าศรีปฐุมา

เขาบอกถึงว่าเหมือนมีจริง แหมอย่ามาทำเป็นใสอย่ามาใส เหมือนมีจริง
นี่ก็จริงแล้วอยู่ห่างจากคำชโนธไปประมาณสักสิบกิโลนะ
ก็มีนักท่องเที่ยวไปเยอะมากเลยนี่เป็นเกาะเจ้าแม่นาคี
ในขณะที่ทางเทศบาลเมืองอำเภอบ้านดุง
เขาก็ได้นำนายกเทศมนตรีบ้านดุงกับคณะกรรมการเนี่ย
ไปนำปัจจัยที่ชาวบ้านศรัทธาไหว้เจ้าแม่นาคีไปปรับปรุงให้สถานที่นี้ดูสวยงามขึ้น
คือแม่โขงเหรอ อืมเออใช่สินะเนื่องจากว่ามีคนเนี่ยไปไหว้นะที่เกาะเจ้าแม่นาคี
กันเนี่ยนะคะเยอะมากเลยทีเดียวนะคะอันนี้มันเป็นทะเลสาบท่ามะนาว
ไม่ใช่แม่น้ำโขงอีหนุ่มก็พูดไปเรื่อย
อะไรผมบอกแสงโสมผมไม่
แบบทำไมมันกะล่อนอย่างนี้วะไอ้นี่นี่
เมื่อกี้เขาบอกว่าแม่น้ำโขงโอ้ใช่โขง

เพราะว่าฉันก็ข่าวอยู่กับมือฉัน

พี่เหมียวเขาพูดมันมีขวดแม่โขงวางอยู่
แล้วพูดแสงโสม ก็ปิ้นป้อนนี่ เออ
ตามไม่ทัน พ่อมาอยู่
ค่ะพี่เราถึงทะเลสาบแล้ว ฉันสงสารมายูมากที่มีพ่อแบบแก
เอาละค่ะที่ทะเลสาบมะนาวเนี่ยนะใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีเนี่ยนะคะ
ไปที่เกาะนี้ก็ไปไหว้มาขอพรขอลาบขออะไรก็อยากจะขออะไรก็ขอกันไปเลย
เอาพูดกันตรงไปเลยละกันนี่นะก็มีรู้จักนกน้อยอุไรพรใช่ไหม

อุ้ยนางไปทุกงวด
เอ้ยจริง ขนาดนี้

ปาโทจริง
งวดนี้เป็นงวดที่สามแล้วที่นางถูกที่ผ่านมา
หนึ่ง สาม สี่นางถูกไปแล้ว
นางถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าแม่นางนกน้อยเนี่ย
เขาอาจจะซื้อทั้งสองอย่างก็ได้

เออ เธอเป็นคน เออ เออเธอเธอเป็นโลกสวยเนาะเออ คุณ นี่ก็ เออ
ก็ช่วยกันไปนะ อันนี้นะก็แหละว่า
งวดนี้เนี่ยนะจับตาดูไว้เลย

เอาไงละเมียว มันเหมือนกันหมดเลย
เราจะเล่นอะไรดี เหมียวก็ไม่ไหว เพราะว่าเหมียวก็งวดที่แล้วเหมียวก็ซื้อหลายใบมาก ซื้อเป็น

คุณหนุ่มนี่คือข่าวของคุณเป็นเรื่องเมียเจวิญญาณผัวกวักมือตะโกนเรียกแล้วก็นอน
เมื่อคืนผมดูนะผมตื่นเต้นมากผมดูไทยรัฐนี่แหละ

คุณมิ้วเขมสอนเล่าวันนี้อยากให้พี่ลองเล่าอีกที

เขาบอกว่าคือนะที่เกิดเหตุที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
พบรถยนต์หมายเลขทะเบียนกลเก้าแปดสี่จังหวัดเชียงใหม่จอดอยู่
แล้วก็มีผ้าคุมรถหลุดออกมาบริเวณด้านหลังตรวจสอบภายในที่นั่งคนขับ
พบศพชายนอนตะแคงด้านขวาขึ้นอืดแล้วเหม็นเน่าคละ

เออผู้เสียชีวิตคือในสมเพชรนะคะอายุห้าสิบแปดปี
เป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่มีอาชีพเป็นช่างรับเหมา
ซึ่งนางมัธนาบุญยรัฐอายุห้าสิบเก้าภรรยาผู้เสียชีวิตบอกว่า

ปกติชอบดื่มสุราแล้วก่อนที่จะหายตัวจากบ้านไปสองวันเนี่ย

คาดว่าดื่มสุราแล้วเมานอนรถจนขาดอากาศหายใจอย่างไรก็ตาม
ตอนแรกที่สามีหายไปคิดว่าไปเยี่ยมญาติที่สารพี
กระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงสามีเรียกที่หน้าบ้าน
ตนเลยกลับเข้าไปนอนแต่ตลอดทั้งคืนนั้น

จนกระทั่งเช้าเนี่ยขี่จักรยานไปซื้อของ

ขี่รถกลับมาจึงแวะมาที่สามีแวะที่รถ
เนี่ยนะฮะเพราะตอนรีบไปซื้อของเห็นผัวกวักมือ
ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเสียไปแล้ว

นางก็เลยมาได้ไงมาเรียกไง

ถามถามว่าเลขรถ

สี่เห็นไหมล่ะอะเนี่ยดูกันเห็นชัดๆ ไหลเบอร์จัง นี่แต่ฉันสงสัยว่าคือพอเขาเห็นกวักมือเรียกทำไมไม่แวะเข้าไปหาหน่อย เขาไปซื้อของ

ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วเขาบอกสามีของนางเอง
ก็ชอบไปทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้

ชื่อเรื่องพญานาคไหมเฉยอะค่ะ

ฉันเด็กน่าจะสินฉันลำได้สวย

มันทำไมมีสีเยอะจังเลยอะ

เก้าแปดสี่ เดี๋ยวก่อนแล้วรถที่คว่ำเท่าไหร่?

ช่วงหน้า ก็คราวที่แล้วผู้ชายที่รถฟอร์จูเนอร์ไง

พวกที่รอดตายจากรถบี้บี้มักจะถูก

ณเดชน์และก็ยายา

แต่เนี่ยนะต้องขอบอกอย่างนี้นะคะว่าทุกคนก็มักจะจับตามอง

ช่วงนึงเนี่ยแม้จุ๊กดิ๊กจุ๊กจิ๊กออกงานด้วยกันนู่นนี่นั่นต่างนั้น
ทำไมยาย่าน่ารักจังเลยอะ

นี่เขาปลอมตัวเป็นสามัญชน ถามว่าทำไมใส่คือหนูอยากเป็นยาย่า

อันนี้คือดูตัวยาย่ามาแล้วใช่ไหมที่ทำ ถูกค่ะ

นี่นะจะเล่าให้ฟังแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาแบบว่าเชิญไปงานไปนู่นไปนี่มาต่างนานาก็แบบว่าไปเป็นแพ็คคู่
แล้วก็ไปถ่ายโฆษณาด้วยกันต่างๆนานาอยู่ตลอดเวลาเพราะมีโฆษณาด้วยกันถูกไหมคะ
แต่ว่าพอมาช่วงหลังเนี่ย ไม่มีงานในลักษณะคู่กันแบบนี้แล้ว ต่างคนก็ต่างแบบแยกออกไปทำงานของแต่ละคนใช่ไหม
มันก็เลยดูแบบว่าห่างกันไปถูกไหมฮะพออย่างนี้มันเหมือนกับแบบว่าอุ้ยไม่สนิทกันแล้ว
แม้ก็มีการดราม่าขึ้นมาทันทีบอกว่าเริ่มมีอะไรกันแล้วหรือเปล่า
ก็เลยไปถามบอกว่าไม่มีอะไรค่ะทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยค่ะ
อันนี้ก็รูปนานแล้วนะส่วนเรื่องที่พี่ณเดชน์นี่นะเป็นตากล้องให้บ่อยๆเนี่ยนะเวลาเจอกันนะก็คือเราก็ต้องหาตากล้องที่ดีไว้หนึ่งคนถูกป่ะ
เพื่อที่จะให้พี่ณเดชน์ได้ถ่ายรูปให้เราในมุมที่สวยงามไงก็แค่นี้เองไม่เห็นมีอะไรยืนยัน
ยืนยันถึงแม้เขาจะไม่ได้บอกว่าตัวเขาทำไมสวยจังเลย
ถึงแม้เขาจะไม่ได้ ถึงแม้เขาจะไม่ กล้าเนี่ย ไม่พอดีมัน close up เข้ามาอย่างนี้เห็นแล้วตกใจ ถึงแม้จะไม่ได้ถึงแม้จะไม่ ถึง อุ๊ยม้า ให้คนอื่นพูดไหมอะเนี่ย
แม้จะ ไม่ใช่เลยลืมเลยว่าจะพูดอะไรอะ ไม่ได้ออกงานด้วยกัน
เขาไม่ได้ห่างกันเหรอ ไม่ใช่ถึงแม้เขาจะไม่ได้ออกตัวว่าเขามีสถานภาพอย่างไร
เป็นแฟนไหมหรือว่าเป็นคนรักหรือว่าอะไรอย่างไรต่างนานา
แต่ว่าก็เป็นคู่จิ้นที่แบบว่าเล่นละครด้วยกันอะไรต่ออะไรด้วยกันต่างนานา
แล้วก็ดูแบบว่าสมน้ำสมเนื้อกันดีแต่ของอย่างนี้นะเขาเรียกว่าเหมือนดูหนังนะ
มันต้องดูกันไปอีกยาวจนจบเนาะอันนี้ก็จะว่ากัน
ช่วงหน้านะฮะคุณปิ่นนะฮะภรรยาคุณเจออกโรงเคลียร์ครอบครัวเรารักเพศที่สาม

ก็เขามีเรื่องการอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าแฟนคลับกับพวกที่แบบว่าชอบต่อต้าน

เดี๋ยวมา
เดี๋ยวก่อนคุณอ่านข่าวดิฉันจะ มาโอเค Oriental Kitchen มาม่าโอเค อุ้ยตายแล้ว โอเค อะไร โอเค

เกดมณีออกสื่อเคลียร์ดราม่าขอโทษแทนครอบครัวนะฮะ
พูดจากใจบอกเรารักเพศที่สามนะครับ
ว่าออกมาเคลียร์ทุกประเด็นดราม่าด้วยตัวเองกันเลยทีเดียวนะฮะ
สำหรับนักแสดงสาวรุ่นใหญ่ปิ่นเกรดมณีภรรยาของคุณเจเจตรินนะครับ
หลังที่ครอบครัวของเธอนั้นถูกชาวเน็ตตั้งกระทู้นะครับ

นับตั้งแต่กรณีที่ลูกชายคนรองเจ้าขุนนะฮะ
อัดคลิปตอบโต้กระแสข่าวเมาส์ที่บอกว่าตัวเองเป็นเกย์
เพื่อยืนยันสถานะความแมนนะฮะจนถูกมองว่ามีเจตนาเหยียดเพศที่สามนะครับ
ซึ่งงานนี้นะฮะนอกจากทางด้านของคุณปิ่นแล้วนะครับ
ก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเรื่องคลิปเอาจริงนะ
เราเนี่ยเป็นแม่เราก็รู้สึกขำแล้วก็ตลกคือสนุกมาก
ตอนที่เจเขาส่งมาให้ดูคือดูแล้วก็ขำเลยนำมาโพสต์ลงอินสตาแกรมนะครับ
ก็ไม่ได้คิดอะไรปิ่นก็อยากให้คนที่รู้สึกไม่ดีกับคลิปนี้เนี่ย
ให้มารู้จักหรือทำความรู้จักกับครอบครัวของเราซะก่อน
อย่าไปคิดมากเลยอย่าดราม่านะ
พวกเรารักเพศที่สามเพศที่สามรักพวกเรา
แต่ถ้าหากทำให้ใครที่รู้สึกไม่ดีเราก็ต้องขอโทษแทนด้วยแล้วกันนะ
ปิ่นและครอบครัวต้องขอโทษแทนด้วยนะคะ
เราไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือหมินอะไรเลยนะครับ
เนี่ยนะฮะสำหรับฉายาที่หลายคนตั้งว่า
ครอบครัวเบคแคมสนเจิ้นนางก็บอกว่าไม่เห็นจะรู้สึกอะไรเลย
ใครจะพูดอะไรก็พูดได้เอาจริงพี่ไม่รู้สึกเลยนะ
ดีเหมือนกันที่เขาเห็นเรายังเป็นวิคโทเรียนะฮะ
เป็นเบคแคมนะฮะก็ขอบคุณค่ะตลกดี
หน้าเหมือนกันทั้งบ้านเลย
ใช่หน้ายาวนี่นางก็บอกมาแบบนี้นะครับ
ก็ว่ากันไป เจอกันวันจันทร์
วันจันทร์เจอกันพรุ่งนี้ขอให้รวยทุกคนนะครับ ขอบคุณค่ะ
ขอให้ไปขอให้ซื้ออย่างถูกต้องนะฮะซื้ออย่างถูกต้อง
เน้นเหลือเกิน นะโลกสวยนะเรา

สี่สี่สี่ สามสี่สี่สาม อ้าว